แล้วรู้หรือไม่ว่าส่วนผสมหลักของน้ำยาเหล่านี้คือกระชาย

เพราะคนเอาไปทำน้ำกระชายดื่มกันคุณผู้ชม
แต่ร้านนี้ถึงแม้กระชายแพงแต่ยังแซ่บยังอร่อยเหมือนเดิม
ติดตามพร้อมกันในช่วงข่าวเด็ดเศรษฐกิจครับ
วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ร้านขนมจีน
ป้าดวงดีย่านบางใหญ่ครับหลายคนที่เคยมาลองชิมแล้ว
คอนเฟิร์มว่าน้ำยามร้านนี้เขาเด็ดจริง
ขายมานานกว่า ยี่สิบแปด ปีแล้ว

ของป้ามารับช่วงต่อ ร้านนี้จะมีน้ำยาขายอยู่สองอย่างเท่านั้นก็คือน้ำยากะทิกับน้ำยาป่า เมนูเด็ดที่มาร้านนี้แล้วต้องสั่งก็คือเกาเหลาตีนไก่น้ำยาผสม ที่จะมีตีนไก่นุ่มๆที่เขาต้มนานกว่าสามชั่วโมงจนเปื่อย เรียกได้ว่าเข้าปากปุ๊บละลายปั๊บซดน้ำยาร้อนๆที่แสนจะเข้มข้นตามเข้าไป พูดได้คำเดียว
ราคากระชายจะแพงขึ้นจากปกติกิโลกรัมละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท แต่ตอนนี้กระแสดื่มน้ำกระชายต้านโควิดทำให้ราคากระชายพุ่งไปถึงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท แต่ร้านนี้ไม่ขึ้นราคา ส่วนเคล็ดลับความอร่อยก็คือน้ำยาที่เข้มข้น เพราะจะใช้กระชายเป็นวัตถุดิบหลัก บดผสมลงไปกับเครื่องแกงและเนื้อปลาที่ต้องเป็นปลาทับทิมเท่านั้น ลองทำตามกันดู รับรองอร่อยแน่นอนครับ
เริ่มต้นเราเคี่ยวกะทิกับพริกแกงเนี่ยให้มันแตกมันก่อน ถูกครับเอาหัวกะทิเนี่ยเคี่ยวกับพริกแกงให้มันแตกมันให้มันมันขึ้นมา แล้วเราก็ใส่หางกะทิลงไป หางกะทิเสร็จแล้วก็ปั่นกระชายสิแล้วเราเอากระชายเข้มข้นขนาดก็ใส่ไปมันจะเป็นความเข้มข้นของกระชายแล้วหนึ่ง ตอนนี้เราก็เลือกว่าต้องใส่เนื้อปลา อะปลาเราก็ใอันดับแรกคือเอากะทิกับพริกแกงก่อน ส่สิว่าเราจะแกะปลาสามกิโลห้ากิโลเอา เอาเนื้อปลาข้นแค่ไหนตักมาเป็นเนื้อ
ปลากี่เปอร์เซ็นต์ ทับทิมครับของผม ปลาทุกอย่างใช้ได้หมดแต่เราเลือกปลาว่าปลาทับทิมเนี่ยเนื้อมันจะฟูใส่เนื้อปลาแล้วก็ดูสิครับพอปรุงรสเสร็จเราก็ดูว่าจะเข้มข้นแค่ไหนนะครับชิมได้รสชาติเสร็จเราก็ใส่หัวกะทิลงไป ส่วนใหญ่ใช้ปลา
คุณผู้ชมได้มาแล้วครับนี่คือเกาเหลาตีนไก่ผสมกันระหว่างน้ำยากะทิกับน้ำยาป่าขนาดใส่หน้ากากแบบนี้อยู่กลิ่นหอมมากคุณผู้ชมครับแล้วอย่าลืมว่าในส่วนผสมของน้ำยาทั้งสองอย่างมีกระชายเป็นวัตถุดิบและมีส่วนประกอบสำคัญแต่กระชายตอนนี้แพงเหลือเกินคุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมลงไปดูที่สวนเนี่ยว่าเกษตรกรที่เขาปลูกกระชายตอนนี้เขายังไหวอยู่หรือเปล่าติดตามพร้อมกันกับคุณอัญชลีสิริม่วง
เลยครับ อันนี้ใส่เส้นขนมจีนแล้ว นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ อ่าอันนี้เป็น
หน้าที่นี้ต้องยอมรับว่าไม่มีพืชเศรษฐกิจตัวไหนจะร้อนแรงไปกว่ากระชายขาวสด
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจึงลงพื้นที่อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐม
ซึ่งเป็นแหล่งปลูกกระชายที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย
ทันทีที่เรามาถึงก็พบกับคุณทวีแสงสุรีฉาย
เกษตรกรที่ปลูกกระชายขาวกำลังเร่งขุดกระชายเพื่อส่งตลาดตามออเดอร์อย่างขมักเขม้น
พร้อมกับบอกว่าตอนนี้ความต้องการตลาดสูงมากค่ะ
จนณปัจจุบันนี้ก็ยังไม่รู้จะหยุดที่เท่าไหร่
ตอนนี้ก็อยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทแต่จากสวนนะ
ถ้าแถวหน้าตลาดหรือว่าในร้านค้าตลาดอะไรเนี่ย

ดีใจที่ราคามันพุ่งสูงขึ้นมา

ก็ถือว่าเหนื่อยแล้วก็คุ้มค่า

ซึ่งจริงกระชายสามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้ตั้งแต่เจ็ดเดือนแรกค่ะ
นับเป็นข้อดีนะคะว่ากระชายเนี่ยสามารถที่จะเก็บเอาไว้เพื่อรอเวลาได้
อย่างตอนนี้นะคะ ราคากระชายหน้าสวนอยู่ที่ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมเลยค่ะ
และที่สำคัญนะคะ กระชายพวกนี้สามารถที่จะแบ่งทำราคาได้ค่ะ
จะมีทั้งแบบรากแบบเง่าแล้วก็แบบพวงแบบนี้ค่ะ
ราคากระชายหน้าสวนปัจจุบันแบบเง่าที่เขาเอาไว้ทำพันธุ
อยู่ที่ ยี่สิบ บาทถึง สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
กระชายแบบรากหรือที่ร่วงมาจากพวงใหญ่

และกระชายพวงใหญ่แบบนี้ราคาอยู่ที่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
นอกจากนี้เกษตรกรบอกว่าแนวโน้มราคากระชาย
ยังคงพุ่งสูงขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
และถ้าใครสนใจปลูกกระชายเกษตรกรบอกว่า
พืชนี้มีข้อดีคือไม่ต้องดูแลมาก
ไม่ต้องใช้สารเคมีและใส่ปุ๋ยเพียงเล็กน้อย
ต้นทุนการปลูกอยู่ที่ไร่ละประมาณ สองหมื่น บาท

หากราคาเฉลี่ยคร่าวอยู่ที่กิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท
เท่ากับว่าหนึ่งไร่จะทำเงินได้หนึ่งแสนบาทเลยค่ะ
เกษตรกรส่วนใหญ่นิยมปลูกกระชายพันธุ์รากกล้วย
เพราะมีลักษณะทรงสวยเรียวยาวเป็นพวง

ส่วนวิธีการปลูกเริ่มจากเลือกเง่าที่สมบูรณ์ลง
ปลูกในแปลงที่เตรียมไว้จากนั้นคลุมด้วยฟาง
ช่วงแรกรดน้ำเช้าเย็นเพื่อให้ดินชื้นอยู่เสมอ
ระหว่างนี้เกษตรกรสามารถปลูกพืชอื่นในร่องสวน
เช่นเผือกหอมถั่วฝักยาวเพื่อหารายได้ระหว่างที่รอกระชายโต
กระทั่งผ่านไปเจ็ดเดือนกระชายสามารถเก็บผลผลิตได้
โดยต้องใช้จอบขุดขึ้นมา เสร็จแล้วก็ค่อยๆเอาดินออกแล้วล้างด้วยน้ำเปล่า
เพียงเท่านี้ก็พร้อมส่งต่อไปยังผู้บริโภคแล้วค่ะ ณัฐชัยเหล่า
หบุตรถ่ายภาพ อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน คุณผู้ชมครับใครอยากทานขนมจีนช่วงนี้ก็คงต้องสั่งและซื้อกลับไปทานที่บ้าน
เพราะว่าที่ร้านยังนั่งทานไม่ได้นะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากทำเองก็ไปซื้อวัตถุดิบมาแล้วก็ลองทำตามก็ได้
เจ้าของร้านเขาได้อธิบายได้บอกไปแล้วนะครับ
ซึ่งตอนนี้ถ้าใครจะซื้อไปทำเองคงต้องควักเงินเยอะหน่อย
เพราะว่ากระชายเนี่ยส่วนประกอบหลักในน้ำยามันแพงขึ้นคุณผู้ชม
ครับเดี๋ยวผมคงต้องขอห่อทั้งหมดนี้กลับไปทานที่บ้านเหมือนกันนะฮะ
และนี่คือทั้งหมดของข่าวเด็กเศรษฐกิจพิชิตทุกเรื่องปากท้องสัปดาห์นี้
พบกันสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ เอามาฝากสัปดาห์นี้ลองทำทานกันดูกับขนมจีนน้ำ